กติภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ คุณผู้ชมคะที่กาญจนบุรีได้มีการประกาศให้ป่าศรีสวัสดิ์ค่ะ
เป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่า หลังจากที่มีการพบเสือโคร่งกระทิงแล้วก็สัตว์ป่าหายากหลายชนิดในพื้นที่
พร้อมกับมีการเตรียมวางแผนเพื่อเป็นการอนุรักษ์ผืนป่าแห่งนี้นะคะ
นี่คือภาพจากกล้องวิดีโอของเจ้าหน้าที่รักษาพันธุ์สัตว์ป่าศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีที่ติดตั้งเอาไว้ในป่าลึกค่ะ
ซึ่งเป็นเสือโคร่งขนาดใหญ่กำลังเดินออกหากินใกล้กับลำธารเล็กๆในตอนกลางวัน
มีเสือลายเมฆด้วยนะคะซึ่งตัวขนาดโตเต็มวัยที่กำลังหากินในยามค่ำคืนอีกด้วย
ถือว่าเป็นการบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าศรีสวัสดิ์
ที่มีทั้งสภาพป่าไม้ลายล้อมไปด้วยภูเขาสูง
ชันสลับซับซ้อนกันไปมาบนเนื้อที่รวมกว่า สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ไร่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เหมาะสมนะคะที่เจ้าหน้าที่ได้มีการพิจารณา
เพื่อประกาศให้เป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่า
นอกจากเป็นพื้นที่ที่อยู่ในการดูแลของกระทรวงการคลังกันแล้วนะคะ
ยังเป็นพื้นที่ที่ต้องมีการเตรียมดูแลผืนป่าต่อไป
ส่วนพื้นที่ที่จะมีการประกาศนะคะ
ที่มีการประกาศให้เป็นพื้นที่ห้ามล่าสัตว์ป่านั้น
คือตั้งแต่บริเวณทางทิศใต้ของอุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์
ที่มีการเชื่อมกับอุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์นะคะ
แล้วก็เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ
ซึ่งพื้นที่นี้ถือว่าเป็นการสร้างประโยชน์ให้ระบบนิเวศ
เป็นการรักษาพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์อีกด้วย
ปัจจุบันก็ถือว่าเป็นการที่จะรักษาเพื่อให้องค์ประกอบเหล่านี้อยู่ร่วมกันได้
ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์ป่าสิ่งแวดล้อมแล้วก็ผืนป่านะคะ
ที่ถือว่ามีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าสัตว์ด้วย
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ